เป็นคลิปที่เตือนใจผู้ใช้รถใช้ถนนเหมือนกัน
เมื่อสักครู่อาจจะหักหลบเสาเข็ม
แต่คราวนี้เนี่ยเป็นรถบรรทุกเหล็กนะคะ
ที่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ น่ากลัวอยู่เหมือนกัน

โอ้โห ลากเขามาด้วยนะ

ลากเต็มๆนะคะ แอบสังเกตดีๆ นี่นี่นี่ติดติดฟ้า
คือตอนแรก กระจกหน้าแตกด้วยนี่

ยาวมากแล้วขับมาเร็วแล้วไม่พ้นจริงๆ

เนี่ยคุณผู้ชมต้องดูด้านขวาของจอ
ตอนแรกเราก็จะโฟกัสด้านซ้ายใช่ไหม ด้านอ๋อ ใช่ คือ

ทิ่มแล้วก็ปาดออกมาด้วยนะคะ

ก็เป็นเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิด
บนถนนสายหนึ่งในประเทศจีนค่ะ
หลังจากมีรถบรรทุกเหล็กคันหนึ่งกำลังเลี้ยวเข้าซอย
แต่เหล็กที่บรรทุกมาด้วยมีความยาวเกินตัวรถ

เพื่อให้คันอื่นสังเกตเห็นได้ง่าย

ตัวรถได้รับความเสียหายอย่างหนัก
ทำให้เหล็กกวาดหลังคารถหายไปทั้งแถบ

ผู้ที่ขับรถเก๋งบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
แต่ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน
ได้ระมัดระวังอย่างยิ่งขึ้นนะคะอย่างการ
บรรทุกของในลักษณะนี้เนี่ยควรจะมีสัญญาณไฟ หรือว่าผูกผ้าเพื่อเป็นจุดสังเกตให้กับรถคันอื่นด้วยจริงๆ อันนี้คือยาว
เลยมาเยอะเลยค่ะ เยอะไปหน่อย ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็ไม่ได้มีผ้าแดงด้วยไงฮะ โอ้โห แล้วมันไม่ได้ล็อกไม่ได้ถูกล็อกเอาไว้ด้วย
คือแค่วางไว้เฉยนะคะ
ระมัดระวังนะคะอันนี้เกิด ที่จีนโอ้น่ากลัว
ใช่ที่ไทยก็นะเป็นไปได้